ก็ท่านผู้ชมครับดูอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ลักษณะเหมือนแบบวัดอยู่กลางถนนเป็นเกาะนะ

คือเดิมเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่มี

ทีนี้คนงานก็ไปตัดต้นพงต้นโพทำแถวนั้น

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นลักษณะของพุทธสถานนะฮะ

ทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่พูดถึง
เรื่องการเจอสิ่งเล่นลับต่างเยอะแยะไปหมด
เรื่องราวต้นโพออาถรรพ์นะฮะ
ตรงนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะฮะ
หรือบอกว่าเรื่องของคนเจอผีคนแก่ผีเด็ก
ผีผมยาวสาวสวยอะไรพวกนี้เดินไปเดินมา
วิ่งกันเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะช่วงกลางดึก

ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพช่วงกลางคืนนะฮะ
เราก็ลองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยกันแล้วกัน
คุณสุชาดาสิริคงนะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับพุทธสถานวัดแจ้งที่อ่างทองนะครับ
บรรยากาศโดยรอบก็นี่ฮะช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ

จะมีสารที่ชาวบ้านสร้างเอาไว้นะครับเป็นสารเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
กับสารเจ้าแม่กิ่งแก้วนะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
มีเครื่องเส้นไหว้ได้คุยกับนายสกุลวิถีเถื่อนอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ชาวบ้านเรียกว่าตะกุ่นคนนี้ฮะ
คุณตะกุลนะฮะเป็นคนดูแลวัดแห่งนี้มานานหลายสิบปีแล้ว
คุณตะกุลเนี่ยแกยืนยันว่ามีผีจริงเห็นผีมากับตาตัวเองจริงหลายอย่าง
ตะกุลบอกว่ามีอยู่คืนนึงนะอย่างเช่นคืนนั้นเป็นวันพระ
กุลก็เดินตรวจตรารอบวัด เหลือไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง
แต่งตัวชุดไทยสบายเฉียงสีเหลืองอ่อนสวยงามมาก
ออกมาเดินแถวโคนต้นโพออาถรรพ์ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
ทำภาพตามคำบอกเล่าของตะกุลนะฮะด้วยความอยากรู้ฮะไม่คิดว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับอะไร
ก็เดินไปถามถามว่าจะไปไหนล่ะแต่หญิงสาวคนนี้ไม่ตอบ
แล้วเดินหายไปในโคนต้นโพซะอย่างนั้น
นี่ฮะตระกุลแกบอกเห็นกับตาตัวเองมาแล้ว
หลังจากคืนนั้นเจออีกกำลังเดินตรวจวัดเหมือนเคยนะครับคราวนี้เจอคนแก่เดินถือไม้เท้าอยู่แถวโคนต้นโพเดินไปเดินมาครั้งนี้ตะกุลบอกไม่ถามแล้วคิดว่าต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลสถานที่แน่ๆนะฮะก็เลยไม่ถามนะครับ
สมัยก่อนแถวโคนต้นโพแถวนี้เนี่ยเป็นสุสานฝังเด็กด้วยนะครับส่วนใหญ่เป็นเด็กทารกที่เสียชีวิตแบบฟันน้ำนมยังไม่ทันขึ้นนะคือพอเสียชีวิตแล้วเขาจะยังไม่เผาจะมาฝังไว้ก่อนนะก็เลยเจอผีเด็กก็มีเด็กเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาก็มีบางทีก็เจอคนแก่เหมือนคนแก่จะมาไล่เด็กวิ่งเล่นอะไรแบบนี้ก็มีตระกูลแกบอก

แต่ของอย่างนี้นะเรื่องการเจอผีเจอสิ่งเร้นลับพวกนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนนะ นะ บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอเขาบอกมันอยู่ที่ว่าสัมผัสเซนส์อะไรพวกนี้ใช่ไหม คุณ สุชาดาผู้สื่อข่าวเราก็เลยบอกตระกูลบอกตา หนูก็อยากเจอ หนูอยากเห็นแต่คุณบอกอยากเห็นเหรอลูก รอจนดึกแมันส่วนบุคคลจริงๆ ค่ะ อืม เหรอคุณสุชาดาบอกอยากเจอเหรอเออ อุ้ยรอจริงๆอะ บบนี้ได้ไหมล่ะ สุชาดาก็อยู่รอฮะ พอรอนี่ตระกูลบอกเอาจริงๆนะนี่ตาจุดธูปบอกเลยแล้วกันนะบอกจะ
แก้วที่โคนต้นโพอ่ะนะบอกว่าขอให้ประกดตัวให้เห็นหน่อยเอาแบบที่ตาเห็นเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเขาก็อยากจะเห็นว่ามีจริงไม่มีจริงค่ะนี่ตากูลบอกอ่าจุดฮูบเสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วสู่ชาดาเดินตามตามาอ่าน่ะยกมือพนมอ๋ออวณาแล้วเดินรอบโคนต้นโพออ่าฝานเจ้าแม่

ถ่ายไม่ติดไม่ใช่เหรอคะแบบไม่ไม่ติดกล้องไม่ติดอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่เอาเป็นว่าคุณสุชาดากับกล้องที่เราตั้งถ่ายเนี่ยไม่เจอ

นางสมปองฮะคุณยายสมปองวัยเจ็ดสิบแปดปีนี่โอ้ย

คุณใครใครสั่งใครสอนให้จัดไฟแบบนั้นอะ

ยายบอกก็ยายจะไปรู้ได้ยังไงว่าอยู่กันนะ

แล้วปกติที่เนี่ยเห็นบอกว่าก่อนที่
เจอเมื่อก่อนที่เป็นไอ้ต้นเป็นไอ้
เป็นผีห้อยหัวมา
เขาโผล่มาได้ยังไงคือช่วงเวลาประมาณกี่โมง
คนก็หนีสิคนมันจะมา

รีบครับรีบหนีไปเลย กุมารทองอะไรอย่างเงี้ยยาย ที่บอกว่ามีเรียกเขาทรงหรือไอเด็กคนที่ถูกหวยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย ไม่ เด็กคนที่ถูกหวยอะ

มันบอกมันมายืนตรงเนี้ยมันบอกเขาฝักมือ
วักมือมันก็ไปมันก็กลัวจังเลยกลัวจังเลยแล้วก็ให้หวย
แล้วมันก็ถูกแล้วมันก็เอาหัวหมูมาแก้บนตรงนี้
นี่ ใครช่างภาพคุณใครจัดไฟบอกดิฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
ยายสมพรแกโผล่มาพอดีบอกยายจะมาไหว้สารนี่แหละ

ก็เผื่อยายแกบ่นกลางคืนไว้ไงว่าจะมาไหว้ตอนกลางคืนอะ
ยายบอกว่ายายจะรู้ได้ยังไงก็จะมาอยู่กันนอนนี้ยายก็มาของยายนี่แหละ

ยายมาดึกเหมือนกันไม่ไม่งั้นบางทีอะคนที่เขาเจอกลางค่ำกลางคืนอะ
อาจจะเจอยายก็ได้นะ ถ้ายายแกชอบมาไหว้ตอนกลางคืน